มาต่อกันที่นี่ค่ะว่าที่คุณพ่อคนใหม่
ขอแสดงความยินดีกับคุณกันกันตะถาวรด้วยนะคะ
เตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อกับเขาอีกคนนึงแล้ว
หลังจากที่ภรรยาสาวได้โพสต์ภาพผลอันตราซาวน์

จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อปลายปีก่อน
ยินดีด้วยค่ะมาเร็วแท้นะจ๊ะเบบีคนแรกนะคะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ